ก่อนที่เราจะไปถึงข่าวประเด็นเมาส์สุดฮอตบนโลกโซเชียลในวันนี้
เรามาดูพี่สิริพรอำไพพงศ์หรือว่าพี่นางราชินีหมอลำของเรากันก่อน

ลงทุนเปิดคลินิกเสริมความงาม
ควักเงินในกระเป๋าตัวเองไปหน่อเลย

ซึ่งเป็นคลินิกเสริมความงามแบบครบวงจร
เอาใจคนที่รักสวยรักงาม
งานนี้ก็มีข่าวลือออกมานะคะว่าเงินก้อนนี้ที่ลงทุนเนี่ย

เพราะว่านักร้องดังคนนี้เนี่ยเขารวยเป็นร้อยล้านเลยนะคุณ
เพราะว่าที่เขารวยมาได้เนี่ย
มีกระแสข่าวมาว่าพี่นางได้เลขเด็ดแทบทุกงวด
เรื่องนี้จริงหรือเปล่าให้พี่นางออกมาเคลียร์หน่อยค่ะ

เพราะว่าทำงานมาทั้งชีวิตห้าสิบสี่กรัฐเลยนะคะ

พี่นางอยู่บ้าน แล้วก็สร้างสร้างสิ่งนี้ที่ดี
ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงดนตรีเนี่ยค่ะ

ถูกเยอะคุณก็สามล้านขึ้นไปก็สามล้านขึ้นไปอะค่ะเราเราปิดไม่

นี่ก็เหมือนเปิดสำนักอยู่แล้วค่ะพูดขนาดนี้ค่ะ

ไปคิดอย่าไปยึดติดมันอยู่ที่บุญของใครของมัน
ถามว่าเงินมีมากมายจะเอาไปอะไรนักหนาสร้างเอาไปด้วยไม่ได้ถ้าเราตายไปแล้วสร้างไว้ใน
พุทธศาสนาเอาไว้ให้ลูกให้หลานเล็กๆน้อย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อคิดดีๆนะคะจากพี่นางของเรานี่เองนะคุณผู้ชม คือต้องขยันทำมาหากินนะจู่ๆจะมี เงินเป็นสิบสิบล้านได้อย่างไรพี่ นางเองก็บอกว่าเธอก็ออกคอนเสิร์ตเก็บเงินเก็บ หอมรอมริบนะคะค่ะอืม ค่ะ เออ ใช่อืม
แล้วสาวที่อยู่ข้างของพี่นางเมื่อสักครู่ที่คุณเห็นเนี่ย
คือลูกบุญธรรมที่เขาเรียนเกี่ยวกับความสวยความงามมา
แล้วก็มาเปิดคลินิกอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลินิกที่เปิดให้ลูกเขามาช่วยทำ

คนเราจะมาเล่นหวยกันทุกเดือนทุกกลางเดือนตลอดคงเป็นไปไม่ได้